คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดพัทธลุงมีอุบัติเหตุรถบรรทุกเฉียวชนรถจักรยานยนต์จนล้มกลางถนนนะครับ
ก่อนจะเหยียบซ้ำทำให้หนุ่มวัยยี่สิบหกปีคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ส่วนคนขับรถบรรทุกหลบหนีไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภควนขนุนและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องในพื้นที่หมู่ สิบห้า ตำบลชะม่วง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
ที่เกิดเหตุพบนายวรวุฒิช่วยขาวอายุ ยี่สิบหก ปีนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพถูกล้อรถทับที่ศีรษะโดยมีหมวกกันน็อกแบบเต็มใบตกอยู่
ห่างออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ก่อนเกิดเหตุนายวรวุฒิกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุ พยายามเร่งเครื่องแซงรถบรรทุก ก่อนจะถูกเฉี่ยวชนจนล้มลง
และถูกเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตจากนั้นรถบรรทุกก็ขับหลบหนีไปทันที
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาตำรวจและกู้ภัยเร่งช่วยเหลือนายเชิดเทพเกาะ
อายุ ห้าสิบเก้า ปี ชาวบ้านโนนสามัคคีตำบลชีวานอำเภอพิมาย
หลังถูกรถไถทับบริเวณแขนข้างขวานอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
ชาวบ้านต้องคอยพัดวีและเรียกสติอยู่ตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกมายกรถไถขึ้นจึงสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเชิดขับรถไถมาตามถนนเลียบคลองส่งน้ำ
แต่จู่รถตกหลุมจนเสียหลักพลิกคว่ำลงไปในคลอง
พยายามจะกระโดดหนีออกมาจากรถแต่กระโดดไม่ทัน
ทำให้ถูกหลังคาของรถไถทับบริเวณแขนข้างขวา
โชคดีที่ในคลองไม่มีน้ำแต่ยังพอมีสติ
กดโทรศัพท์หาภรรยาที่อยู่บ้านให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
ชาวบ้านใช้รถแบ็คโฮตักดินรอบท่อซีเมนที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบห้าตะบนปากช่องอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อนำศพของนายสุวรรณอินทวงศ์อายุห้าสิบห้าปี
ที่ถูกดินทับเสียชีวิตอยู่ภายในท่อซีเมนต์มีเพียงส่วนหัวโผล่ขึ้นมาจากดิน
ก่อนจะใช้ค้อนทุบให้ท่อแตกแล้วนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาด้านบน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุวรรณผู้ตายได้ว่าจ้างให้รถไถมาปรับหน้าดิน
แต่ขณะเกิดเหตุยืนอยู่บนฝาท่อซีเมนบ่อซ่วมร้าง
ทำให้ฝาท่อแตกจึงร่วงลงไปด้านล่างและถูกกองดินไหลลงไปทับจนเสียชีวิต
ท่ามกลางความตกตะลึงของญาติพี่น้องที่อยู่ในเหตุการณ์
ทั้งนี้ญาติไม่ติดใจเหตุที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่จึงให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา